ก็ต้องจับตามองเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นรายวันแหละ
วันนี้ก็ต้องรอนะว่าทางสอบคอจะมีการแถลงยอดผู้ติดเชื้อมาเท่าไหร่อย่างไร
เพราะว่าแค่สมุทรสาครก็มีผู้ติดเชื้อแปดร้อยกว่ารายแล้วนะฮะ
แต่ทีนี้ก็ต้องย้อนดูข้อมูลของเมื่อวานหน่อยนะครับ
ข้อมูลเมื่อวานที่สบคมีการแถลงนะครับก็คือ ยี่สิบเก้า มกราคม
ย้ำนะฮะเป็นข้อมูล ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ แปดร้อยสอง รายของเมื่อวานนี้นะครับ
โดยติดเชื้อในประเทศ เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ราย ส่วนใหญ่มาจากการตรวจเชิงรุกเนี่ยแหละฮะ
ผู้ป่วยสะสมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันยี่สิบสาม รายนะครับ
แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมเจ็ดสิบหกราย
รายงานหน่อยมีคนที่รับการรักษาตัวจนหายแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก ราย
แล้วก็เหลือที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ห้าพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รายนะฮะ
เพราะว่าถ้าดูแต่ตัวเลขผู้ป่วยสะสม

ขณะที่ทางด้านรักษาราชการแทนผู้มนวยการกองควบคุมโรค
และภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรค
นายแพทย์เสวดสรรนามวาดนะครับ
ซึ่งท่านก็จะมาแถลงในช่วงเย็นนะครับ

ที่เชื่อมโยงกับปาร์ตี้วันเกิดสองงาน
สรุปว่ามีผู้ติดเชื้อยืนยันแล้ว ยี่สิบเก้า รายนะฮะ
เพราะว่าเป็นสองโรงแรมสองปาร์ตี้สองวันเกิดเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้จะมีการประมวลผลผู้สัมผัสเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำ
เพื่อนำมารายงานในยอดรวมของวันนี้ สามสิบ มกราคม
จับตามองนะเพราะว่าเขาบอกผู้เสี่ยงสูงเป็นร้อย
แต่ว่าเท่าที่มีรายงานภายในมา
เขาบอกว่าคนที่ไม่ได้ติดเชื้อก็เยอะเหมือนกันนะครับ
ส่วนการติดเชื้อในห้างสรรพสินค้าดัง
ที่พบผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกว่า สองร้อย รายนะครับ
เพราะว่าในห้างดังแห่งนั้นนะมีร้านอาหารสองแห่งที่เกี่ยวข้อง
คือมีพนักงานติดเชื้อจากร้านอาหารสองแห่ง
รวมเจ็ดรายเป็นการติดเชื้อมาจากข้างนอก
ทีนี้ที่เห็นว่ายอดผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
ห้างสรรพสินค้าดังมีตั้งสองร้อยราย

คือร้านเขาอยู่ในไอคอนสยาม
แล้วก็มีพนักงานของสองร้านติดเชื้อไปเจ็ดคน
ทีนี้เขาบอกโอ้โหจะเป็นคลัสเตอร์
ที่จะมีผู้ติดเชื้อเป็นร้อยอีกหรือเปล่า
ซึ่งเรื่องนี้นะฮะทาง หน่วยงานเขามีการชี้แจงออกมา
ว่าตัวเลขสองร้อยรายที่ว่ากันว่าเสี่ยงสูงมันไม่ใช่
จริงเป็นการที่พนักงานของร้านอาหารทั้งสอง
และร้านอาหารอื่นในห้างเข้ารับการตรวจสองร้อยราย
เป็นการตรวจนะคะ ใช่เข้ารับการตรวจนะฮะ
ไม่ใช่เป็นคนที่เสี่ยงสูงและจะเป็นถึงสองร้อยราย
ไม่ใช่นะฮะก็ต้องชี้แจงกันแบบนี้นะครับ
ย้อนกลับมากรณีเคสแล้วก็คลัสเตอร์จากดีเจมะตูม
ก็ไปเกี่ยวพันกับการจัดงานปาร์ตี้สองงาน
สองงานวันเกิด ร้านอาหารมีการเปิดให้บริการ ค่ะ
เกินเวลาตามพรกรฉุกเฉินหรือเปล่านะครับ
แล้วก็มาตรการในการป้องกันควบคุมโรค
ไม่เป็นไปตามพรบควบคุมโรคหรือเปล่านะฮะ
แล้วก็ทางกอทมก็จะเป็นส่วนในการที่จะเข้าแจ้งความ
เพราะว่าสถานที่นั้นอยู่ในพื้นที่เขตของกรทมที่ต้องดูแล

ก็คือนายพันศักดิ์เจริญสุขผู้อำนวยการเขตสาธร
เขาแจ้งความที่สอนอทุ่งมหาเมฆนะคะ
บอกว่าให้สอบสวนเอาผิดกรณีดีเจมะตูมจัดปาร์ตี้วันเกิด
โรงแรมบรรยันทรีเมื่อวันที่เก้ามกราคม
แล้วก็มีผู้เข้าร่วมงานจำนวนมาก
จากนั้นก็มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
แล้วก็ข้อหาในการฝ่าฝืนพระราชกำหนดฉุกเฉิน

รวมถึงประกาศปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวของกรุงเทพมหานคร
ใช่นะครับคือก่อนหน้านี้เขาก็มีการไปทำความสะอาดนะนะ
ที่ร้านอาหารบนดาดฟ้าของโรงแรมบรรยันทรีด้วย
ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อของเขตด้วย
ตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ก็เลยใช้อำนาจตรงนี้ในการเข้าแจ้งความในการลงโทษ
แต่ทีนี้มันต้องมีการดำเนินการต่อไปนะ
คือทางสนทุ่งมหาเมฆซึ่งเป็นตำรวจเขาก็รับแจ้งความเอาไว้แล้ว
เขาต้องดำเนินการในการสืบสวนสอบสวนหาความจริง
หากพบว่ามีหลักฐานหรือพยานยืนยันว่ามีการฝ่าฝืนหรือการทำผิดจริง
อย่างเช่นโรงแรมปล่อยปละละเลย
ให้มีการนำเครื่องดื่มแอลกอฮอลขึ้นไป
หรือโรงแรมเองมีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

แล้วก็เปิดให้บริการเกินสามทุ่มใช่ไหม
ตอนนั้นเขาให้บริการสามทุ่มเท่านั้น

ถ้าเจอหลักฐานว่าทำผิด

คือตอนนี้มันก็เกี่ยวข้องกับโรงแรมและร้านอาหารด้วย
เขาบอกก็จะเป็นเคสตัวอย่างเลยแหละ
เพราะว่ายังไม่ค่อยมีใครฟ้องร้องร้านอาหารกับโรงแรม
ในเรื่องของการทำงานด้วยผู้ประกอบการเองก็อยากจะ
ทำมาหากินกันไป
แต่ทีนี้ทางกรทมก็มีอำนาจในการฟ้องแล้วนะฮะ
ส่วนเรื่องของการไขกุญแจผ่อนคลายปลดล็อกหน่อยคุณ
หลายคนรอนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะ ประชุมสบคชุดใหญ่ไง ยี่สิบเก้า ใช่ครับ
แล้วแน่นอนค่ะคุณหมอทวีสินก็ได้พูดถึงมาตรการต่าง
แล้วก็พูดถึงการปรับจังหวัดที่มีการติดเชื้อ
คุณผู้ชมเขาแบ่งโซนสีใหม่กำหนดเขตพื้นที่ใหม่ ครับ
มาดูกันเลยค่ะสำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
พื้นที่สีแดงเข้มจากเดิมห้าจังหวัดถูกไหม
ตอนนี้ลดลงมาเหลือหนึ่งจังหวัดก็คือพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครนั่นเองนะคะ
อันนี้แดงก่ำนะ แดงก่ำแดงเข้มนะฮะ ใช่
ส่วนควบคุมสูงสุดหรือว่าพื้นที่สีแดงเนี่ยก็มีสี่จังหวัดนะคะ
คือกรุงเทพมหานครนนทบุรีปฐุมธานีแล้วก็สมุทรปราการ
ดูให้ดีนะครับเพราะว่าพอแยกสีเสร็จแล้ว
มันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตรการต่าง
ถูกต้อง ค่ะ ถูกต้อง ค่ะอันนี้อยู่ตามหน้าจอเลยนะ เปิดปิด ไม่ตรงกันนะคะ ใช่ฮะ
ส่วนพื้นที่ควบคุมหรือว่าพื้นที่สีส้มเนี่ยก็มี ยี่สิบ จังหวัด
เอาอย่างเช่นอะไรบ้างกาญจนบุรีจันทบุรีระยองนะคะ
แล้วก็สำหรับพื้นที่สีเหลืองขอดูสีเหลืองหน่อยนะคะ
สีเหลืองเนี่ย สิบเจ็ดจังหวัดคือพื้นที่เฝ้าระวังสูง สิบเจ็ดจังหวัด
ก็จะมีนครสวรรค์สุราชนครราชศรีมาเป็นต้น
ส่วนสีเขียวค่ะก็มีสามสิบห้าจังหวัดก็เป็นส่วนใหญ่นั่นแหละ
พื้นที่เฝ้าระวังเนี่ยนะคะจะเช่นเชียงใหม่อุดรนครศรีธรรมราช ขอนแก่น
ภูเก็ตเนี่ยนะฮะก็อยู่ในพื้นที่เฝ้าระวัง สามสิบห้า จังหวัดนะฮะ

พอกำหนดเขตสีแตกต่างกันเสร็จแล้ว ปั๊บเนี่ยมันมีเรื่องของเงื่อนไขต่างครับ
เอาอย่างพื้นที่สีแดงเข้มสีแดงก่ำเนี่ยนะคะสมุทรสาคร
สามารถเปิดตลาดตลาดนัดได้แต่ว่าจะต้องจำกัดผู้ใช้บริการ
ร้านอาหารก็ให้นั่งทานที่ร้านได้ไม่เกินสามทุ่ม
แล้วก็ห้ามดื่มสุราในร้าน
ส่วนที่ศูนย์การค้าเอาห้างต่างก็เปิดได้ไม่เกินสามทุ่ม
เด็กเล็กสถานที่พักผู้สูงวัยโรงแรม
แล้วก็สถานประกอบการเปิดได้แต่ต้องมีมาตรการป้องกันโรค

โรงแรมขออภัยโรงเรียนก็ต้องดูกันอีกครั้ง
เพราะว่าในเบื้องต้นยังสั่งให้ปิดเรียนกันอยู่
เพราะว่าจริงแล้วโรงเรียนหลายจังหวัดเขาจะเปิดเทอมกันอีกครั้ง

ถูกต้อง ต้องปิด ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สมุทรสาครรวมถึงพวกสถานบันเทิง แต่สมุทรสาครเนี่ย ต้องปิดอยู่
บาคาราโอเกะสนามมวยฟิตเนสสปาสนามชนไก่สนามพระเครื่อง
พวกนี้ยังไม่ให้เปิดบริการนะคะ

ใช่ฮะดูพื้นที่ควบคุมสูงสุดหน่อย

เมื่อกี้สีแดงกล่ำก็คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
ส่วนนี้พื้นที่ควบคุมสูงสุดจำง่ายนะฮะ

ก็คืออย่างกรุงเทพนนทบุรีปฐุมธานีสมุทรปราการเนี่ย
จังหวัดนี้คือควบคุมสูงสุดนะครับ
ก็ร้านอาหารขยายเวลาเปิดได้ละถึงห้าทุ่ม
แต่ยังคงห้ามดื่มสุราในร้าน

ทั้งในเรียนในห้องเรียนแล้วก็เรียนออนไลน์นะครับ
การประชุมสัมมนางานเลี้ยงต้องไม่เกินหนึ่งร้อยคน
ห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้องดกิจกรรมคนหมู่มาก
งดกิจกรรมส่งเสริมการขายอะไรอย่างนี้นะฮะ
สปานวดแผนไทยเปิดได้จำกัดผู้ใช้บริการ
ฟิตเน็ตสนามมวยฝึกซ้อมได้ห้ามมีผู้ชม
แรงงานต่างด้าวจำกัดการเดินทางนะครับ
ส่วนที่ยังไม่เปิดในพื้นที่ควบคุมสูงสุด
หรือสีแดงในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย
ก็สารบันเทิงผับบาคาราโอเกะยังปิดอยู่นะฮะ
บ่อนการพนันสนามชนไก่สนามชนวัว
อาบอบนวดต่างปิดอยู่นะครับ

ท่านดูให้ดีรายละเอียดให้ชัดเจนเมื่อวานผมก็นั่งศึกษาอยู่นะ
มันแตกต่างกันนะคุณเพราะว่าเมื่อกี้เราบอกให้คุณผู้ชมฟังนี้

ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่สีส้มเนี่ยร้านอาหารเขาจะเปิดได้ไม่เกินห้าทุ่ม
แล้วก็สามารถสั่งสุราดื่มที่ร้านได้
ใช่ค่ะส่วนพื้นที่สีเหลืองเขาก็จะขยบเวลาไปอีก
ใช่ฮะ ส่วนพื้นที่อื่นอย่างสีเขียวเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะปล่อยประละเลย
ก็ต้องตามกฎหมายกำหนดไง ถูก ไม่ได้ฟรีทั้งหมดนะ แต่ยังมีมาตรการนะฮะ
ในเรื่องของเน้นเว้นระยะห่าง
แล้วก็จำกัดจำนวนคนต่อโต๊ะ ค่ะ
จัดระเบียบการเข้าให้บริการเข้าใช้บริการของทุกสถานบริการ
รวมถึงใครที่จะเดินข้ามเดินทางข้ามจังหวัดมา

โดยเฉพาะคนที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุด